พี่น้องชาวสวนยางตอนนี้เดือดร้อนอย่างมาก

และนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั้น

แต่ว่ามีชาวสวนยางที่พัทธลุงครับ

ถ้าเกิดว่ากรีดยางมาแล้วนำน้ำยางไปขายเลยแล้วรับเงินเนี่ย
ต้นทุนที่ได้รับกลับมานั้นอาจจะไม่สู้
เท่ากับการแปรรูปเป็นหมอนเพื่อสุขภาพ
สร้างรายได้ดีและผลตอบรับก็น่าพึงพอใจนะครับ

น้ำยางพาราข้นถูกนำลงปั่นผสมกับสารเคมีในถัง
ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกของการผลิตหมอนยางพารา
เพื่อสุขภาพของเกษตรกรกลุ่มอาชีพสหกรณ์
บ้านพังดาน ตำบลนาขยาด อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง
จากนั้นจะเทใส่เบ้าก่อนนำเข้าเตาอบ สามสิบ นาที
ก่อนที่จะนำหมอนยางพาราออกจากเบ้าไปแช่น้ำ

และนำเข้าเครื่องรีดน้ำและสารเคมีอีกครั้งหนึ่ง
หมอนยางพาราที่ขึ้นรูปแล้ว
จะถูกนำไปเป่าแห้งและเข้าบรรจุพันธุ์
เพื่อเตรียมนำออกไปจำหน่าย

จะใช้เวลาในการผลิตรวม สาม ชั่วโมง
นางกาญจนาขุนจันทร์หนึ่งในสมาชิกเกษตรกร
ผู้ผลิตหมอนยางพาราเพื่อสุขภาพ
กล่าวว่ากลุ่มอาชีพสหกรณ์บ้านพังดาน
ก่อตั้งและร่วมกันผลิตหมอนยางพาราเพื่อสุขภาพ
มานานร่วมหกเดือนแล้ว

เพื่อต้องการแปรรูปและเพิ่มมูลค่าให้กับน้ำยางพารา
โดยมีสำนักงานเกษตรจังหวัดพัทธลุง
และสำนักงานสหกรณ์จังหวัด
สนับสนุนเงินงบประมาณจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือ
และอบรมขั้นตอนวิธีการทำหมอนยางพารา

ที่มีความนุ่มและยืดหยุ่นสูง
รองรับสรีระในการนอน

ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ปวดเมื่อย

สามารถซักและปั่นได้ด้วยเครื่องซักผ้า
ทำให้ได้รับความนิยมจากลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ
โดยราคาขายหมอนยางพาราเพื่อสุขภาพ
จะขายปลีกใบละ ห้าร้อย บาท

จะสามารถผลิตหมอนยางพาราได้วันละ
ครับ

เอ่อตอนนี้ส่งประเทศจีนครั้งละหนึ่งพันใบค่ะ ต่อวันนี้

ประมาณ ห้าสิบถึงหก
ในขณะที่ชาวสวนยางพาราทั่วประเทศ
กำลังเผชิญกับปัญหาราคาน้ำยางพาราตกต่ำ
จนหลายคนต้องตัดสินใจเลิกอาชีพทำสวนยางพารา
แต่เกษตรกรกลุ่มอาชีพสหกรณ์บ้านพังดานยอมรับว่า
แม้พวกเขาจะมีหมอนยางพาราเพื่อสุขภาพเป็นทางออก
แต่พวกเขาก็ได้รับผลกระทบที่เกิดขึ้น
อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน
เพราะเริ่มประสบปัญหาขาดน้ำยางข้น
ซึ่งถือเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในการผลิต
ซึ่งได้แต่หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาราคาน้ำยางพารา
เพื่อต่อลมหายใจให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง
ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดก็ตาม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน